ไปดูสายไหมต้องรอดวันนี้พาผู้หญิงที่ถูกสจคนดังของจังหวัดนครสวรรค์ขอไปฮะของจังหวัดปทุมธานีทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสคือไปขอคุ้มครองพยานนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับเธอกังวล
โอ้โหดูแผลนะฮะกังวลเรื่องของความปลอดภัย
นายเอกภพเหลืองประเสริฐครับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพานางสาวกันทมณี นะครับ
นามสกุลนัทจารุพิชยาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียหายหลังจากถูกนายมนัสนันหลีนวรัตน์หรือว่าสจฟลุกสมาชิกอบจปทุมธานีนะครับ
ทำร้ายร่างกายผลักหกล้มจนกระดูกแขนขวาแตกต้องผ่าตัดแล้วก็ดามเหล็กน่ะเข้าร้องทุกข์กับกระทรวงยุติธรรมครับ
โดยมีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับรับเรื่องแล้วก็ขอให้กระทรวงเนี่ยจัดชุดคุ้มครองพยานติดตามคดีแล้วช่วยเหลือเรื่องของเงินเยียวยาค่ารักษาพยาบาล
ตบทีนึงได้ไหมอะหมั่นไส้จัง
ประมาณว่าท่าเยอะอะแอคจังอะไรแบบนี้นะฮะ
แฟนเธอก็ก้มหัวให้ตบแต่เธอพูดขึ้นมาตบไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรผิดจากนั้นสจฟลุ๊กก็พูดว่า
เดี๋ยวจะตบทั้งคู่นี่แหละแล้วก็มาเดินมาผลักอกเธอเต็มแรงเลยนะครับ
พื้นปูลงไปที่พื้นปูแล้วข้อมือหักแบบนี้แหละครับ
ดูสิครับผิดรูปไปเลยนะฮะต้องผ่าตัด
ส่วนสาเหตุที่ทำให้สจฟลุ๊กนะครับ
มาหาเรื่องคิดว่าเป็นเรื่องที่เธอกับแฟนเนี่ยโพสต์รูปขายรถยนต์
แล้วสจมาคอมเมนต์แบบหยาบคาย

แล้วเลยมีการโต้เถียงกันผ่านโซเชียลมีเดีย
ต่อมาสิบสองพฤศจิกายนสจฟลุ๊กเนี่ยนะฮะ
โทรศัพท์มาขอโทษว่าไม่มีเจตนาทำร้าย
ยืนยันว่าจะไม่ยอมไก่เกลี่ยและขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ทั้งคู่ ด้วยความโมโหนะตอนนั้น ขณะที่เลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยนะครับ ก็รับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องให้หน่วยงานภาย
ใต้กระทรวงยุติธรรมพิจารณาตามที่ผู้เสียหายร้องขอยืนยันจะ
ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายนะครับจากนั้น
นางสาวกันธมณีกับแฟนเนี่ยก็นำหลัก
ฐานต่างไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนสพ.
ธัญบุรีนะครับแล้วยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึง
ถึงที่สุดฮะ แล้วล่าสุดอะค่ะออกจากโรงพยาบาลก็มีคลิปเสียงอีกที่เราติดต่อไปหาเขา ว่าจะ
ทำยังไงเขาบอกไม่ทราบครับ แล้ว
ก็ถามอีกว่าจะให้แจ้งความหรือจะ

ทราบครับ เพราะว่าเจ๊ไม่ทำตาม
ตกลงไว้เราก็ถามว่าตกลงอะไรเหรอเขา

คุย แล้วเราก็ถามกลับไป